นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกศชประเมินว่า
หากมีการเคาะราคาทุกรอบตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
จะต้องเคาะราคาทั้งหมด สามสิบหก ครั้ง
ส่งผลให้ราคาประมูลอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกสิบหก ล้านบาท
หลังจากนั้นก็จะพักการประมูล สาม ชั่วโมงค่ะ
เมื่อครบกำหนด สาม ชั่วโมงก็จะกลับมาเคาะราคาต่อในเวลาเที่ยงคืนถึง หก นาฬิกาของวันที่ สิบหก ธันวาคม
ซึ่งจะเป็นการเคาะราคารอบที่ สามสิบเจ็ด ถึงรอบที่ ห้าสิบ
ส่งผลให้ราคาประมูลเพิ่มขึ้นมาที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท
และจะพักการประมูลอีก สาม ชั่วโมงค่ะ
หากเป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้จะมีการเคาะราคายาวนานสุดถึงสามวัน
จะต้องกลับมาเริ่มเคาะราคาใหม่ในเวลา เก้า นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบหก ธันวาคม
เคาะราคารอบที่ ห้าสิบห้า ถึงรอบที่ เก้า
ซึ่งราคาประมูลจะเพิ่มมาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
และพักต่ออีก สาม ชั่วโมงค่ะ
จากนั้นกลับมาเคาะต่อในเวลาเที่ยงคืนจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
เคาะราคารอบที่ เก้าสิบเอ็ด จนถึงรอบที่ หนึ่งร้อย
ส่งผลให้ราคาประมูลอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
และพักต่ออีก สาม ชั่วโมงค่ะ
และกลับมาเคาะราคาต่อในเวลา เก้า นาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
เคาะราคารอบที่ หนึ่งร้อยเก้า จนถึงรอบที่
ราคาประมูลจะขยับไปที่ หกหมื่นแปดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท
และเคาะราคาต่อในเวลาเที่ยงคืนจนถึงหกนาฬิกาของวันที่ สิบแปด ธันวาคม
เคาะราคารอบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึงรอบที่
ราคาประมูลจะปรับเพิ่มขึ้นมาอีก หกหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบแปด ล้านบาท

มีการเคาะราคาประมูลทั้งสิ้น แปดสิบหก รอบ
ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
จนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน
โดยใช้เวลาประมูลทั้งสิ้น สามสิบสาม ชั่วโมง
และราคาประมูลทั้งสองใบอนุญาตจบที่ แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน